ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้า
วันนี้เกะกะกองถ่ายเราจะมาอยู่กับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะนางแบบเหรอ
นักแสดงชื่ออะไรนะ คาริสาวันยังเช
ญมานางบอกว่ามาเกะกะกันหนูหน่อยกองถ่าย เอ็ม วี เพลง
แรกในชีวิต แต่ใครบอกนางไม่รู้ว่าเสียงดี แต่นางทำ เอ็ม วี ของ
นางเองพี่ดิวสวัสดีค่ะมันนามันโหนกมันนามันนามันโหนกเราต้องใส่คนนั้นสิ ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ลูกสาวเขาชวนมาทำอะไรคะ
วันนี้มาเป็นให้มาเป็นครูใหญ่ค่ะ คำสอนวันนั้นนะคะทำให้เรามี
ชื่อว่า ขอบคุณที่กล้าสอน
นี่ นี่เขาให้เต้นไหมคะ
วันนี้เพลงมันเต้น เออ เออ ต้องรอดู เหลือลูกเต้น
งา
วันนี้เกี่ยวกับกองถ่ายเราจะมาอยู่กับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนางแบบเหรอ
มันมามันมา

ก้าวร้าวฉันแค่ก้าวไปข้างหน้าทำไม
ฉันไม่รักก็อยู่เฉยไม่ต้องมาว่าไม่อยากมานั่งสนใจไม่ว่าสิ่ง
มอง ยังไง ยังไง
ทำไมผอมลงจังเลยอะคะ สิก็แดก
วันนี้เกี่ยวกับกองถ่ายเราจะมาอยู่กับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนางแบบเหรอ
ริสาได้ไง ตามทุกคนที่มันอยู่ในไลน์อะแล้ว
นี่นางให้รับบทอะไรคะ เป็นภารโรงค่ะ ได้ซีนใหญ่
ด้วยประกบนักร้องอ่า ประกบนัก ร้อง
วันนี้เขาชื่อเพลงอะไรจำได้ไหม มันอะ อะ อะ
วันนี้เกี่ยวกับกองถ่ายเราจะมาอยู่กับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนางแบบเหรอ
ที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าจะสอน
อนหนูจะสอนหนูจะสอนหนู แล้วเนื้อ เออ
วันนี้เกี่ยวกับกองถ่ายเราจะมาอยู่กับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนางแบบเหรอ
มันหน้ามันลูกมันหน้ามันหน้านาง

ไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ มันนามันนามัน
ถ้าฟังแล้วชอบถ้าคุณถูกใจก็ขอบคุณครับถ้ายังวุ่นวายก็จะไม่เลิกที่ใจก็ของลับถ้าบอกที่
แก้ผ้าแล้วเหรอ มัน มัน